มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะคลิปอุบัติเหตุชนแล้วหนีเกิดขึ้นในท้องที่สอนอนางเลิ้ง
เป็นฟอร์จูเนอร์ค่ะชนเข้ากับรถตุ๊ก
แล้วรถตุ๊กคันนั้นมีผู้โดยสารเป็นคุณยายวัยเจ็ดสิบสองได้รับบาดเจ็บ
คลิปคุณดูนะคะเนี่ยจังหวะนี้
แล้วคนขับฟอร์จูเนอร์ถอยลงมา

เหมือนว่าจะไปดูคุณยายคนเจ็บแต่เปล่าคุณ

ดูรถตัวเองเสร็จปั๊บเข้าไปช่วยเหลือเลย

ขึ้นรถแล้วก็หลบหนีไป เออ เนี่ยคนขับเป็นผู้ชาย นะแต่ว่าคนที่เป็นคนครอบครองรถเนี่ยที่อยู่ใน โอ้ ใจใจ เนี่ยนะเนี่ยนะอ่า
สำเนาเนี่ยนะทะเบียนเนี่ยนะคะก็คือผู้หญิงเดี๋ยวต้องไปดูว่าผู้ชายคนนี้คือใคร
คุณดูนะดูรถตัวเองเป็นอะไรไหม
หลังจากนั้นค่ะขึ้นรถค่ะ
แล้วถอยเหมือนกับว่าจะเรียกประกันหรือเปล่า
คนที่เป็นคนขับรถตุ๊กเขาก็คิดแบบนั้นนะ
เขาก็มองในแง่ดีถอยไปจอดให้ดีนะ
รถจะได้ไม่ติดแล้วเรียกประกันเปล่าเลย
ถอยเสร็จแล้วแกขับหนีไปเลยค่ะ
นี่นะเห็นพฤติกรรมหมดเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
แล้วจะบอกว่าคุณยายวัยเจ็ดสิบสองปีที่เป็นผู้โดยสารมากับรถตุ๊กคันนั้นน่ะ
ถูกเหล็กกันตกในรถตุ๊กเกี่ยวจนเป็นแผลที่แขนด้วยนะ
เหตุการณ์นี้เพจควายหลุดถนนนำมาโพสต์ไว้นะคะ

ขับรถชนแล้วหนีชนสามล้อมีคุณยายเจ็ดสิบสองปีได้รับบาดเจ็บ
เหตุเกิดบริเวณแยกสนามมวยราชดำเนินเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพ
ตั้งแต่สิบห้าธันวาคมผ่านมาแล้วสี่วัน
แต่คดียังไม่คืบหน้าทั้งที่มีคลิปและจดทะเบียนรถไว้ได้นะฮะ
ส่วนคุณยายวัยเจ็ดสิบสองปีได้รับบาดเจ็บบาดแผลถูกเหล็กเกี่ยวที่แขนยาวสักประมาณยี่สิบเซนติเมตร
ต้องเย็บยี่สิบเข็มด้วยกันดูคุณยายสิคุณ

เอาล่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นทีมข่าวของเราตรวจสอบให้นะคะ
โทรสอบถามไปที่ท้องที่ก็คือโรงพักนางเลิ้งค่ะ
ไปติดตามความคืบหน้าคดีพนักงานสอบสวนของสนนางเลิ้งบอกว่า
ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะคุณนักข่าวนี่เห็นไหม
ทะเบียนชัดเลยนะคะแต่ขออนุญาตเบลอนะคะ
ตอนนี้ตำรวจไม่ได้นิ่งดูดายไม่ได้นิ่งนอนใจ
ตอนนี้ได้มีการออกหมายเรียกผู้ครอบครองรถฟอร์จูเนอร์คันดังกล่าวแล้วให้มาพบตำรวจ
ครอบครองเป็นผู้หญิงแต่คนขับเป็นผู้ชาย
เพราะฉะนั้นแล้วคนขับคนนี้ไม่ใช่ผู้ครอบครองนะ
ออกหมายเรียกไปแล้วสองครั้งก็ตามกระบวนการยุติธรรมนั่นแหละค่ะ

ถ้าไม่มาก็ต้องมีการขอสารอนุมัติออกหมายจับกันต่อไป

ก็ผิดเต็มนั่นแหละค่ะตุ๊กทางตรงตัวเองก็มาทางแยกเนอะ